คุณผู้ชมไปที่ขอนแก่นกันหน่อยนะคะ
เพราะว่ามีภัยเกิดขึ้นกับผู้ประกอบการ

เขาบอกว่าช่วยหน่อยตามล่าโจรมีหนวด

ทีนี้พอไปหาแล้วปรากฏว่ามันไม่มี

คว้าเอาโดรนที่วางโชว์อยู่หน้าร้าน

กว่าจะรู้ตัวเขาบอกผ่านไปกว่าสี่ชั่วโมงแล้ว
ก็เลยอยากที่จะมาโพสต์คลิป
เพื่อจะให้ช่วยชาวเน็ตช่วยกันตามล่าหน่อย

นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่ผู้ใช้ Facebook ที่ชื่อว่า Skies Remake นะคะนำมาโพสต์เพื่อให้โลกออนไลน์ช่วยตามตัวคนร้าย โดยลักษ

เสื้อแขนยาวกางเกงยีนสามส่วน

เดินออกมาจากร้านก่อนจะมาหยุดที่ชั้นวางสินค้าค่ะ
จากนั้นผู้ชายคนนี้ก็หยิบกล่องโดรน

เนี่ยเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเห็นเห็นเลยนะคะ

คิดแพลเน็ตอยู่ตึกคอมโคสะถนนศรีจันทร์เทศบาลนครขอนแก่นนะคะ
เวลาเกิดเนี่ยสิบโมงครึ่งช่วงเช้าเลยของวันที่สองเมษายนที่ผ่านมานี่เอง
นายสุภกรคุณบัวพนักงานประจำแล้วก็เป็นเจ้าของโพสต์
เขาเล่าให้ฟังว่าในวันเกิดเหตุเนี่ยนะคะเขาเฝ้าหน้าร้านอยู่
ตอนนั้นมีลูกค้าผู้ชายคนนี้เดินมาทำทีขอซื้ออะไหล่โดรน
แต่ว่ามันไม่มีค่ะเขาก็ทำเป็นเดินไปดูโดรนที่วางโชว์อยู่หน้าร้าน
จังหวะนั้นมีลูกค้าที่เป็นเด็กผู้หญิงสองคนนี้ค่ะเดินเข้ามาพอดี
เธอก็ไปรับลูกค้าใช่ไหมคะก็ทำให้ไม่ได้สังเกตพฤติกรรมของผู้ชายคนนี้
แล้วก็มาเห็นในกล้องวงจรปิดนี่แหละว่าผู้ชายคนนี้หยิบเอาโดรนที่วางโชว์หน้าร้านหลบหนีไปเลย
แต่กว่าจะรู้เนี่ยก็สี่ชั่วโมงแล้วค่ะ ซึ่งโดรนที่คนร้ายขโมยไปราคาประมาณ สองพันห้าร้อย บาท
ก็เลยตัดสินใจนำภาพวงจรปิดนี้ไปแจ้งความเพื่อให้ตำรวจช่วยตามตัวคนร้าย
เพราะว่าถือเป็นภัยแก่ผู้ประกอบการนะคะ แล้วก็ถือเป็นการเตือนให้ร้านค้าที่ชอบวางของโชว์หน้าร้านเนี่ย
ระมัดระวังว่าจะถูกขโมยของแบบนี้ด้วย รวมถึงเอามาโพสต์ในโลกออนไลน์จะได้ช่วยกันตามอีกต่อหนึ่งด้วย